ตอนนี้หลายพื้นที่ทั่วไทยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเกิดขึ้น
ก่อนหน้านี้เหนืออีสานตอนบนเจอฝนตกหนักน้ำท่วม
หลังจากนี้ครับฝนจะลดลงแต่สิ่งที่ต้องเจอก็คือเรื่องของหมอกที่เข้ามาปกกลุ่มนะครับ
หมอกเหล่านี้เกิดจากอากาศชื้นมาเจออากาศเย็นนะครับ
ใครจะใช้รถใช้ถนนช่วงเช้าอาจจะต้องระวังหน่อย
ส่วนอีสานตอนล่างตอนกลางแล้วก็ภาคใต้ต้องจับตาครับ
เพราะว่ามีโอกาสเกิดฝนตกอย่างต่อเนื่อง
ปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องของอากาศเย็นนะครับ
ที่ตอนนี้เนี่ยนะครับมีบทบาทกับบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
มีการคาดการณ์ว่าสีม่วงเนี่ยนะครับคืออากาศเย็นนะครับ
จะมีการเคลื่อนตัวนะครับจากฝั่งตะวันตกมาฝั่งตะวันออก
ซึ่งการเคลื่อนตัวแบบนี้ก็จะทำให้อากาศที่มีลักษณะแห้งแล้วก็เย็นแผ่ลงมา

ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนก็จะลดลงนะครับ
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนนะครับ
ช่วงที่ผ่านมาจะสังเกตว่ากลุ่มฝนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ
ก็จะไปอยู่บริเวณอีสานตอนบนแล้วก็ภาคเหนือบ้างนะครับ
เข้าหาสู่บริเวณศูนย์กลางของพายุที่ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ญี่ปุ่น
แต่ว่าพรุ่งนี้ครับจะสังเกตว่าฝนนั้นมีการกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นอีสาน

หลังจากนั้นแนวฝนทั้งหมดก็จะค่อยเลื่อนต่ำลงมาปกกลุ่มบริเวณตอนกลางประเทศนะครับ
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนในช่วงเย็นวันนี้นะครับ
ต่อเนื่องถึงช่วงกลางคืนอาจจะไม่หนักหน่วงเท่าไหร่

ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก

อาจจะต้องเตรียมรับมือหน่อยใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝนที่ตกในหลายจุด
หลายพื้นที่อาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติตามมาครับ

สีส้มจะค่อยจางลงนะครับ
เนื่องจากมีกลุ่มเมฆกลุ่มฝนเข้ามาปกคลุม
สังเกตว่าจากสามสิบกว่าเหลือเพียงแค่ยี่สิบหกเท่านั้นนะครับ
หนึ่งสิ่งที่หลายคนกังวลก็คือเรื่องของหมอกควันที่มาจากประเทศอินโดนีเซียนะครับ
คุณผู้ชมสีแดงนี่คือหมอกควันนะครับ
หลังจากนี้ในช่วงที่มีกลุ่มฝนเข้ามา

แล้วก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่พัดพาเอาหมอกออกจากพื้นที่

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ